พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของดาราสาวที่แปรเปลี่ยนสถานะมาเป็นคุณแม่นะคะ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกเธอเนี่ยรวมตัวกันห้าคน

เมื่อคุณแม่คนดังทั้งห้ากระเตงลูกสุดที่รักมาเจอกัน
บรรดาแม่แบ่งปันให้แฟนได้อมยิ้มผ่านโลกโซเชียล
ทั้งคุณแม่เบ้นพรชิตากับน้องปริม
คุณแม่แอนอลิชากับหนูริชา
คุณแม่ลีเดียสรรรัตน์และน้องดีแลนด์ลูกชาย
คุณแม่เล็กพริกขี้หนูกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์น้องเป่าเป่า
และคุณแม่นักธุรกิจปลาอัชรากับน้องพิตต้า
แค่ความสดใสไร้เดียงสาของหนูๆก็ขโมยใจพี่ป้าน้าอาไปเต็มๆ
แต่ที่เรียกรอยยิ้มมุมปากได้มากกว่า
ก็คงจะเป็นแคปชั่นสุดฮาที่คุณแม่ทั้งหลายแกล้งแซวลูก
โดยเฉพาะความคลีเอทของคุณแม่น้องเป่าเป่า
ที่นำลูกสาวน้องปริมและน้องดีแลนด์
บทบาทสามดารานำหนังดังโอเนกาทีฟภาคฟันน้ำนม
ทำเป็นคลิปน่ารักฝีมือการตัดต่อของหนุ่มบี้สามี
เรียกเสียงฮาและความเอ็นดูของหนูทุกคนเลยค่ะ
เธอวางใจยิ่งสนิทกันมากเพียงใดยิ่งรู้สึกว่าเหมือนไกลออกไป ทั้งที่อยู่ใกล้ๆเธอ ที่ได้เป็นคนสำคัญของ

แค่เท่านั้นไม่เคยได้ใจ หวัง
บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความฮักเขาสองลงได้ แม้ดินสลาย ยังมั่นคงคือจั่งตอนแรก เป่าเป่าลูกใจเย็นๆ

เขาไปนะลูกนะ create มากอะคุณบีโอ้โห มีการสร้าง

กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กดกดกดเลย
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป